เพราะว่าเห็นแล้วก็นึกถึงรายการใหม่แกะกล่องช่องไทยรัฐทีวีของเรา
จัดจ้านย่านวิพา
นี่เขารวมเอาสามตัวแม่เลยนะคะ

ว่าจะเป็นเกรสการกล้าวนะคะอ๊อฟปองศักดิ์และพี่หญิงรัฐานั่นเองค่ะ
นี่จะบอกรายการยังไม่ทันออนแอร์เลยคุณจ๋า

ดันแฮชแท็กจัดจ้านย่านวิพาขึ้นแบบอุ้ยปังเลยนะ
แล้วก็มีจัดจ้านชาเลนส์ด้วยอย่าแผ่วนะจ๊ะ
แท็กนี้ฮอตฮิตติดลมบนด้วยนะคะ
พร้อมกับท่าเต้นสุดจัดจ้านสนั่นดังในโลกโซเชียล
ไม่เชื่อคุณผู้ชมไปดูแล้วทำตามนะจ๊ะ
สบอกวันนี้นะคะเราไปเจอคุณหญิงรัฐามา ก็เมาส์มอยกันไปว่าเป็นยังไงบ้างพี่พี่เขา ก็บอกว่าเออ happy มากที่ได้มาเป็นหนึ่งในทีมจัดจ้านย่านวิภาค่ะคุณขา เพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยเธอบอกเลยว่าคิดถึงงานโชว์งานคอนเสิร์ตมากเลยนะ และถ้าวันใด เออจ้ะ อืม จริง

ไปว่าเออจัดรายการอยู่เนี่ยถ้าทีมงานเนี่ยเซอร์ไพรส์พาหวาน

เซอร์ไพรส์กลางรายการเนี่ยทำไงดี ยังไงล่ะ
ฟังพี่หญิงกันหน่อยค่ะ Welcome to ไทยรัฐ

เพราะว่าเขาเรียกว่าฉากแรงมาก

ถ้าแต่งเบากว่านี้เราจะดอบเราก็ต้องเบอร์นี้เลย
มันก็เหมือนเป็นที่ที่ทำให้เราได้เต้น

นางจะบอกก่อนไหมอะไม่บอกหรอกนางอะ

แบบใหม่ล่าสุดจากช่องไทยรัฐทีวีนะคะ
กับจัดจ้านย่านวิภานะคะ ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นค่ะ จัดจ้านย่านวิภา เดี๋ยวซ้อมเต้นเดี๋ยวซ้อมเต้น ติดหูอยู่นะ